งานเดียวกันค่ะไปเจอนักร้องหนุ่มกวินดูวานคนนี้

เพราะว่างานแต่งเขาใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว
ห้าพฤศจิกายนนี้นะคะส่วนว่าที่ภรรยาคุณปุ้ยคนสวย
เขาตื่นเต้นบ้างไหมอะไรยังไงบ้าง

รวมไปถึงเรื่องที่ฝ่ายหญิงชอบโดนแกล้งแรง
กลับบ้านกันไปแล้วก็โกรธหนักมาก
จริงหรือเปล่าไปฟังกวินเล่ากันหน่อยจ้า
ผมไม่มีข้าวจะกินครับไม่ไม่ไม่มีมีมี
ก็คือเราต่อยมวยจนมันผอมเลยครับ

จริงผมอยากมีลูกเร็วเพราะว่าอยากแบบใช้ชีวิตกับลูกมาก

แต่ผมแกล้งแกล้งภรรยาผมได้แน่นอน
จริงเราก็พยายามดูแลดูแลจิตใจของเขา

จริงพอถึงบ้านผมโดนหนักอยู่
ก็น่าจะโดนอยู่นะคะแกล้งทีก็โอ้โหหนักมากจริง
แกล้งกันทีน้ำหูน้ำตาเล็ดเลยทีเดียวนะจ๊ะ